ตามความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่จังหวัดแพร่กันหน่อยนะครับ
ที่มีผู้ชายบุกขึ้นไปที่บ้านแล้วก็ไปแทงผู้หญิงสองคน
ตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งสองคนนี้เป็นแม่ลูกกัน
นี่นะฮะล่าสุดครับตัวของผู้ก่อเหตุขอมอบตัวแล้ว
นายท็อปหรือว่านายกฤตธีครับ

ตัวเองก็รักกลัวกลัวตายแล้วไปทำให้คนอื่นเขาตายแบบนี้

บุกเข้าไปที่บ้านของนางสาวชนชนกอายุ
ช่วงตีหนึ่ง สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

นางสาวกัญญาวีอายุสิบเก้าเป็นลูกบุญธรรมของผู้ตายบอกว่า
คือได้ยินเสียงคนเข้ามาแล้วเดินมุ่งหน้าไปตรงกระปุกออมสิน
แล้วเขย่าก๊อกแก๊กตกใจตื่นขึ้นมาดู
อ้าวเฮ้ย อะไรอะจะมาขโมยของหรือจะมาขโมยเงินเหรอเนี่ย
แล้วตัวของนางสาวชนชนกผู้ตายตอนนั้นน่ะ

ทำไมดึกดื่นแล้วทำไมลูกไม่หลับไม่นอนเนี่ย

พร้อมกับไม้แล้วก็มาเจอคนร้ายนะครับ
จังหวะนั้นพอเอาไม้ฟาดลงไปก็เลยโดนแทงสวนมาครับ
นางสาวชนชนกเนี่ยถึงแก่ความตาย
ในขณะที่ลูกบุญธรรมคือนางสาวกัญญาวีบาดเจ็บสาหัส
ก่อเหตุเสร็จในท็อปขโมยกระบะในจ้าง
ขับไปที่อำเภอเด่นชัยนะครับ

ตำรวจเนี่ยนำกำลังปิดล้อมป่ากดดันให้มอบตัว
เขาไปพร้อมกับพวกเสบียงในกระเป๋าเป้ใช่ไหมฮะ

เจ้าตัวติดต่อผ่านลุงของเขาครับ
เพื่ออยากจะให้ลุงเนี่ยพาเขามามอบตัว

นี่ครับตัวของผู้ก่อเหตุ

สอบปากคำเครียดตลอดทั้งคืนเลย
เจ้าตัวไม่อยากหนีแล้วเพราะตำรวจบอกครับ
คือถ้าหากว่าจับเป็นไม่ได้ก็ต้องจับตาย
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็กลัวตายฮะ

ขอมอบตัวให้ลุงช่วยหน่อยพามาหาตำรวจหน่อย
หลังจากสอบปากคำอะไรเรียบร้อยครับ
เช้าที่ผ่านมาตำรวจนำตัวในท็อปเนี่ย

ก่อนจะเตรียมนำส่งฝากขังศาล
นี่นะฮะก็ต้องรีบทำให้เสร็จภายในครึ่งวัน
เพราะว่าวันเสาร์สารเปิดทำการแค่ครึ่งวันเท่านั้น
วันนี้ไม่ได้พาตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
คือเจ้าตัวเองปฏิเสธการทำแผนด้วย
และทางตำรวจเองก็กลัวว่าจะถูกประชาธรรมจากชาวบ้าน

ถือว่าโหดร้ายและโหดเยี่ยมมากนะครับ
จังหวะที่คุมตัวออกมาเพื่อจะพาไปขึ้น รถ ส่งฝาก ขังเนี่ย ที่ เราตั้งใจแทง เขาไห

นักข่าวก็เจอแล้วก็พยายามจะจิ้มไมค์ถาม
ถามถึงแรงจูงใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องไปแทงโหดเยี่ยมแบบนั้นด้วย
เจ้าตัวอ้างว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
เขาแค่ไปตามหาเมียเขาเท่านั้น
คือเมียเขาก็มีศักดิ์เป็นหลานเจ้าของบ้าน

แล้วก็จะไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องนี้อยู่บ่อย
แล้วเขาอ้างว่าเขาสืบรู้มาว่าเมียเล่นชู้

เพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาไปตามหาเมีย
นักข่าวถามต่อว่าเอ๊ะแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของเขาทำไม

เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้จะไปขโมยใดเลย
สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจ

ที่แทงคนตายหนึ่งและเจ็บสาหัสอีกหนึ่งเนี่ย
พลั้งมือเป็นนาทีชุนละมุน
เขาอ้างแบบนี้ ฟังชัดจากเจ้าตัวฮะ ค่ะ
ปัญหามันเกิดจากที่แฟนผมไปลักเล่นจู่นะครับ แล้วผมก็ไปตามหากับแค่นั้นแหละครับ อืม อ๋อพี่ไปตามหาแล้วทำไมขึ้นไปบ้านนั้นคะ แฟนพี่บ้านหลังนั้นเหรอคะ ทุกทีมันเคยไปอยู่ห้องนะครับ มันเคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนแล้วครับ อ๋อ ก็คือเราเคยไปเจอเขาที่บ้านหลังนี้เราก็เลยตามไปหา
ที่ก่อเหตุลงมือฆ่าผู้ตายนี่ตั้งใจหรือเปล่าครับ?

อ้างว่าไม่ตั้งใจเป็นชุลมุนนะฮะตอนนาทีเกิดเรื่อง
นักข่าวถามต่อว่าอยากจะขอโทษครอบครัวผู้ตายไหม
พอถามประโยคนี้ครับในท็อปผู้ต้องหาไม่ตอบ
นิ่งฮะไม่พูดใดไม่ขอโทษแล้วก็เดินขึ้นรถ
ควบคุมตัวของตำรวจไปครับแล้วก็มีคนเอาขนมเอาน้ำ
ไปยื่นให้ถุงหนึ่งก็น่าจะฝากเจ้าหน้าที่มาให้นะฮะ
ระหว่างนั้นเหมือนจะมีเพื่อนของในท็อปมาหา
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนั้นน่ะ ปรากฏว่าพอเพื่อนถาม
ท็อปตอบฮะ ตอนนี้เขาตอบแต่ว่าตอบสั้น
บอกว่าศักดิ์ศรีเขาบอกว่าศักดิ์ศรีฮะ
หลังจากที่เพื่อนถามว่าทำแบบนั้นทำไม หลังจากนั้นรถก็สตาร์ท
แล้วก็พาตัวฝากขังสารจังหวัดแพร่ต่อไปครับ
ในเบื้องต้นแจ้งสามข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่า
และความผิดตามพรบออาวุธปืนนะครับ
แต่ตัวในท็อปเนี่ยรับแค่สองข้อหา
ปฏิเสธความผิด พรบออาวุธปืนเขาไม่รับข้อหานี้นะฮะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดยอมมอบตัวและคุมตัวส่งฝากขังเรียบร้อยครับ